สวัสดีค่ะได้เวลาเจอกันแล้วนะคะรู้สึกไหมว่าหนึ่งอาทิตย์มันผ่านไปไวๆค่ะ
ในวันที่วันนี้โจทย์รอบตัวยากไปหมด ยากจริงๆนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
โควิดก็ยังแบบอ้าวคลัสเตอร์นั้นคลัสเตอร์นี้
ตอนนี้เริ่มมีการพูดถึงว่าวัคซีนที่เราฉีดไป
สามารถจะเอาอยู่ไหมกับปัญหาของการแพร่ระบาดและการกลายพันธุ์ของไวรัส
แต่ไม่ว่าจะยังไงดูแลตัวเองดีที่สุดค่ะสู้ทีละวันรอดทีละวัน
เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเราก็น่าจะรอดทุกวันนะคะผ่านไปเรื่อยๆดูแลสุขภาพให้ดี
แม้ว่าวัคซีนจะฉีดครบอย่าเพิ่งจบกับหน้ากาก
ล้างมือเยอะๆดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเราต้องผ่านเรื่องยากๆนี้ไปด้วยกันสิ
ส่งกำลังใจให้กันไปมาใครมีคำถามเรื่องของหัวใจ
ยินดีนะคะอย่างน้อยพี่อ้อยไม่ได้เก่งมาจากไหน
แต่พร้อมจะรับฟังเสมอไม่ว่าคุณเจอเรื่องอะไรก็ตาม
วันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งค่ะที่มีคนส่งเข้ามา
และมั่นใจว่ากำลังรอฟังคำตอบของตัวเองอยู่

ก่อนหน้านี้หนูคอยติดตามฟังพี่มาตลอด
ลองเอาคำแนะนำของพี่ไปใช้ในบางครั้งด้วยนะ
แต่วันนี้หนูคิดว่าหนูไม่ค่อยไหวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาพี่เลยดีกว่า

คบกับแฟนมาตั้งแต่ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย

ตอนนี้คบกันได้หกปีกว่าแล้วค่ะ

แต่เรื่องเดียวที่ติดอยู่ในใจหนูมาตลอดคือ
เขาดูเป็นคนไม่ค่อยพยายามค่ะเขาเหมือนไม่มีแผนอะไรจริงจังในชีวิต
คือตั้งแต่ตอนที่หนูเรียนจบ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ทำฟรีแลนซ์ไปเรื่อยๆ
ไม่ได้คิดจะทำงานอย่างจริงจังที่ไหนแต่ตอนนั้นก็เข้าใจค่ะว่าเป็นช่วงวัยรุ่น
คิดว่าอาจจะยังอยากหาประสบการณ์หรือหาอะไรใหม่ๆแต่พอผ่านไปนานๆเข้า
หนูเองเริ่มมีงานที่มั่นคงได้งานที่เงินเดือนดีกว่าเขา
หนูดูแลครอบครัวเองและคิดว่าหนูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ในขณะที่เขายังอยู่ที่เดิมขี้เกียจบ้างมีงานทำบ้าง
บางเดือนก็ไม่มีงานเลยแต่ก็ไม่คิดจะหาอะไรทำเพิ่ม
คือหนูสงสารเขาจนบางครั้งต้องขอเขาเลี้ยงข้าวอะค่ะ
หรือมีงานแบบไหนที่อยากทำหนูจะได้ช่วยเขา
แต่เขาก็ไม่ให้หนูเข้าไปยุ่งในส่วนชีวิตส่วนตัวของเขาเลยนะคะ
หนูเองรักเขาอยากให้เขามีความมั่นคง
จะได้วางแผนอะไรที่ชัดเจนด้วยกันได้
เคยโดนพ่อแม่ถามเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน

ตรงนี้ยังไม่กล้าพูดกับพ่อแม่หนูเลยว่าหนูเจอปัญหาอะไรบ้าง
สำหรับหนูเองหนูอยากจริงจังกับเขานะคะ
ก็เลยมีแผนในหัวคาดหวังในตัวเขา
เคยถามว่าเขาคิดจริงจังกับหนูไหม
เขาบอกว่าคบกันมานานขนาดนี้ก็ต้องจริงจังสิ
แต่สิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้พิสูจน์ให้หนูเห็นเลยว่า
เขาพยายามเพื่อหนูหรือเพื่ออนาคตของเราทั้งคู่เลยค่ะ
หนูพยายามมองข้ามจุดนั้นไปให้ได้
แต่มันก็กลับมากวนใจหนูอยู่ตลอด

หรือว่าควรจะหยุดความสัมพันธ์กับเขาดีไหม
ในเมื่อเป้าหมายของเรามันดูไม่ชัดเจนเลยค่ะ

ถ้าหยุดความสัมพันธ์กับเขาได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ
น้องคงไม่มาขอคำปรึกษาพี่อ้อยอยู่แล้ว
แต่เรื่องที่ห่วงที่สุดตอนนี้ก่อนนะคะ
น้องจะล้ำเส้นความเป็นห่วง
จนเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการชีวิตของเขาหรือเปล่า
หลายครั้งนะคะที่ความหวังดีบางทีก็เหมือนแรงกดดันนะ
อยากกดดันเขาก็ต้องดูว่าเขายินยอมพร้อมใจให้เราไปผลักดันเขามากแค่ไหนนะคะ
อย่ามัวแต่อยากให้จนลืมว่าเขาอยากได้หรือเปล่า

เพราะว่าหลายครั้งพอรักใครเราก็อยากให้เขาเจอสิ่งที่ดีชีวิตดี
แต่สองมือของน้องนี้เนี่ยไม่ได้สร้างโลกนะคะ
นั่นชีวิตเขาแม้ว่าเราอยากจะใช้ชีวิตกับเขามากแค่ไหนก็ตาม
การให้เกียรติในชีวิตใครเป็นสิ่งสำคัญนะ
เป็นเจ้าของหัวใจไม่ใช่เจ้าของชีวิต
คิดแบบนี้ก่อน วันนี้เรากำลังเอาบรรทัดฐานของเราไปขีดเส้นชีวิตเขาหรือเปล่า
วันที่เรารู้สึกสงสารเขาจนอยากแบบเฮ้ยเธอจะเลี้ยงข้าวก็ได้นะ
คือวันนั้นพี่รู้ว่าเราอยากช่วยแต่ไม่รู้ว่ายิ่งไปทำให้เขารู้สึกต่ำต้อยขนาดไหน
วิธีการสื่อสารคือเรื่องที่เราต้องคิดแล้วคิดอีกค่ะ
ว่าทำยังไงการให้ของเราจะไม่ดูเหมือนว่าให้จนดูเขาด้อยค่าค่ะ
ผู้ชายศักดิ์ศรีของเขาคือเรื่องสำคัญที่ผู้ชายดีๆเขามีกันนะคะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเส้นบางๆระหว่างการอยากช่วยกับดูถูก
การตั้งหน้าตั้งตาจัดการชีวิตเขามากเกินไปพี่ก็เลยห่วงตรงนี้ขอเตือนน้องเอาไว้ก่อน
ตอนนี้เรากำลังรักชีวิตของเขามากกว่าตัวเขาเองหรือเปล่า
คือบางทีค่ะจังหวะในการใช้ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
ต่อให้รักมากแค่ไหนยังไงเราก็มีความต่าง
ที่น้องเป็นคนวิ่งเร็วว่องวัยก็อย่ามองว่าคนที่เดินช้าเขาไม่มีคุณค่า
และถ้าบังเอิญว่าการทำงานฟรีแลนซ์ของเขา เขาก็อาจจะเห็นคุณค่าในมุมของเขาอะค่ะ
แค่ไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่เท่านั้นเอง
ลองถามเขา รับฟังเขาดีกว่าค่ะ ตั้งคำถามที่แบบว่า เอ้ย เรามาหาคำตอบร่วมกัน
วางแผนอะไรไว้ยังไงบ้างหรือแม้แต่ว่าการวางแผนแบบนี้

ช่วยดูหน่อยได้ไหมว่าโอเคหรือเปล่า

อย่างน้อยเธอคือคนที่เราเชื่อมากที่สุด

อันนี้คือการให้เกียรติและให้ซีนนะคะ

งานประจำอย่างเราน่าเบื่อเหมือนกันเนอะ

ลองแลกเปลี่ยนกัน ลองคุยกันค่ะ

ค่อยๆขยับสู่เรื่องแต่งงาน

วันนี้ที่บ้านเราก็ถามอีกแล้ว

แต่เรานึกภาพตัวเองแต่งงานไม่ออกเลยอะ

ว่าจะหล่อขนาดไหนในงานแต่งงานนะ
งัดทุกศิลปะของการสื่อสารค่ะ
การพูดของเราศิลปะการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ
เพื่อจะฟังและดูทัศนคติในการใช้ชีวิตของเขา
คู่รักมีความต่างค่ะพี่อ้อยย้ำคำนี้
อย่ามองว่าคิดต่างจากเราแล้วเขาต้องผิด
พี่อ้อยเคยไปออกรายการรายการหนึ่งชื่อครอบครัวเดียวกัน
วันนั้นเนี่ยเขามีสามีภรรยาคู่หนึ่ง

ภรรยาทำงานเก่งรวดเร็วว่องไวคล้ายน้องนี่แหละ

ทำงานศิลปะใช้ชีวิตช้า
ให้เวลาส่วนใหญ่กับการดูแลลูก
เพื่อให้ภรรยาออกไปทำงานได้อย่างไม่ต้องกังวลอะไร

ไม่ช่วยหาเงินอยู่แต่บ้าน
ลืมมองไปว่าในวันที่เข้าบ้าน
ภรรยานี่แทบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ
อาหารมีพร้อมน้ำเนี่ยไม่เคยหายไปจากโต๊ะทำงาน
หิวน้ำเมื่อไหร่มองไปปั๊บจะเห็นน้ำเย็นชื่นใจ

ก่อนนอนสามีนวดเท้าให้ทุกคืนค่ะ
แต่เธอไม่เคยรู้สึกถึงความสบายนั้น

ซึ่งบางทีอะค่ะเราก็ตัดสินคนคนหนึ่งง่ายไป
เราตัดสินว่าเฮ้ยเขาไม่หาเงินน่ะไม่เจ๋งเลยอะ

แต่ใครจะอยู่กับลูกล่ะใครจะสอนการบ้าน

ก็ทำให้เราได้วิธีคิดหลายอย่างนะคะพี่อ้อยเลยเอามาแบ่งปันก็แล้วกัน
คือไม่ได้บอกว่าชีวิตใครดีกว่าใครหรือแบบไหนดีกว่า
แต่อยู่ที่ว่าเรารักกันมากพอจะเดินหน้าต่อไหม
ไม่มีใครไม่อยากมีชีวิตที่มั่นคงนะคะ ลองพิจารณาดูอีกที
เขาไม่มีเงินหรือนอนนิ่งไม่อยากหาเงิน
เขาแค่ค่อยค่อยเดินหรือไม่อยากเดินต่อแล้วคือถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ย
ค่อยตัดสินใจกันอีกทีเหมือนที่ได้ยินในเพลงอะค่ะ
เพลงน้องทาทานี่แหละคือถ้าเธอไม่รักตัวเอง
ไม่เคยดูแลแม้ตัวเอง แล้วเธอจะรักฉันยังไง
แต่ถ้าบังเอิญว่าเขาอาจจะมีมุมมองที่ต่างจากเรา
พี่เลยอยากให้น้องรับฟังมุมของเขาก่อน
นอกเหนือจากการไม่กระตือรือร้นในการหาเงิน

แต่น้องบอกเองนะว่าเขาดูแลใส่ใจเรามาก
เขาทำให้เราอบอุ่นหัวใจมากมายไหมตอนอยู่ใกล้กัน
และเขามีเวลาให้เรามากขนาดไหน
มีความสุขในการอยู่ใกล้กันหรือเปล่า
คือเงินใครก็หาได้นะคะ
แต่ความดูแลใส่ใจเงินมากขนาดไหนน้องหาซื้อไม่ได้นะ
คือพี่ไม่ได้โลกสวยขนาดที่บอกว่าน้องไปกัดก้อนเกลือกินกับเขาเลย
ไม่ใช่ค่ะแต่ไม่อยากให้วัดคุณค่าของคนคนหนึ่ง
ด้วยจำนวนเงินที่เขาหาได้แต่เพียงอย่างเดียว
เงินในบัญชียังไม่สำคัญเท่า
เขากระตือรือร้นในการดูแลและสร้างครอบครัวกับเราแค่ไหน

เลิกอะง่ายค่ะอยู่กันให้ได้อาจจะยากกว่า
แต่อย่างน้อยจะได้รู้ว่าน้องได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
ย้ำอีกทีคนรักกันต่างกันได้นะคะ
ไม่ใช่ต่างกันไม่ได้ขอให้เรื่องเดียวที่เหมือนกันคือยังรักกัน
ความต่างคือเรื่องปกติความเหมือนคือโบนัสค่ะ
คนหนึ่งเป็นคันเร่งอีกคนหนึ่งต้องคอยเป็นแป้นเบรก
คนรักการเดินด้วยกันยังใช้มือคนละข้างจูงกันเลยอะค่ะ
อะไรจะไปเหมือนกันซะทุกอย่างไม่มีทาง
และบางทีนะคะความต่างอาจจะเป็นการเติมเต็มบางอย่างซึ่งกันและกัน
คือพี่อยากลองเชียร์อีกสักครั้งนะ แต่ถ้ารักครั้งนี้จะพัง
จะได้รู้ว่าเราทำเต็มที่แล้วและเขาแรงน้อยเกินไปจริงๆที่จะรักษาเราเอาไว้
ค่อยพยายามดูก่อนการไม่มีอนาคตอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
แต่เขาทำปัจจุบันของเราให้ดีหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่อันนี้อนาคตเนี่ยยิ่งคะแนนตกใหญ่เลย
แต่ถ้าวันนี้เขายังเป็นแฟนที่น่ารักสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายดูแลเราอย่างดี
แค่บางทีอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราในเรื่องของความรวดเร็วว่องไวกระตือรือร้น
ยังสามารถผลักดันกันบ้างไหมเขายังยอมรับหรือยังฟังในสิ่งที่เราเสนอไหม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเอาใจช่วยนะขอให้น้องทั้งสองรักกันมากพอจะเดินหน้าต่อ
โควิดชีวิตไม่ง่ายเลยค่ะบางคนบอกว่าทำงานประจำสิดีกว่า
ทำงานประจำอาจจะถูกให้ออกจากงานก็มีฟรีแลนซ์สิดีกว่าฟรีแลนซ์ว่างงานก็เยอะ วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า
จะเจอเรื่องใหญ่ๆแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนสู้ทีละวันแต่ขอให้ต่อสู้ด้วยกัน
เท่านั้นเองนะคะขอบคุณกับความไว้วางใจ
ในการส่งคำถามเข้ามาด้วยหวังว่าคำถามของน้องในวันนี้
เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะยืนยันเรื่องนี้เสมอ
ใครอยากส่งเรื่องราวตัวเองมาคุยกันอยากฝากคำถามนะคะ
ส่งคำถามไว้และเดี๋ยวพี่อ้อยกับทีมงานจะเลือกมาตอบกันไว้แบบนี้ล่ะ

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกั